ปกติแล้วนะคะรถกู้ภัย
เวลาเขามีเหตุหรือว่าช่วยผู้บาดเจ็บผู้ป่วย
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเขาก็ต้องเปิดไซเรน

ใช่แล้วบางทีนะคะถ้ามีรถขวางทาง
เขาก็อาจจะมีความจำเป็นนะที่จะต้องบีบแตร

เพื่อให้เปิดทางจะได้ส่งตัวผู้บาดเจ็บ

ทีนี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานีนะคะ
มีรถกู้ชีพเขาบีบแตร

ทำให้คนขับรถเก๋งไม่พอใจค่ะ
ตามไปถึงหน้าโรงพยาบาลเลยไปจอดขวางไว้
ขณะที่เจ้าหน้าที่เองเขาก็กำลังช่วย
คนบาดเจ็บส่งโรงพยาบาล

ลากขวานที่อยู่ในรถของตัวเอง

ซึ่งภาพหน้ารถของกู้ภัย

กล้องด้านซ้ายมุมขวาของจอ

ซึ่งเกิดขึ้นในรถส่วนด้านซ้ายเป็นภาพหน้ารถ

ทำให้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปพร้อมกันนะคะ

เจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงจุดโยธินจังหวัดปฐุมธานี
บอกว่ารถกู้ชีพฉุกเฉินของมูลนิธิปอเต็กตึง
จำเป็นต้องขับเร็วเพราะอะไร
เพราะรีบนำตัวคนเจ็บที่พยายามผูกคอฆ่าตัวตาย
ไปส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

ชีพจรเต้นอ่อนมากไม่รู้สึกตัว
อย่างที่เห็นจากคลิปกล้องภายในรถ
ทางเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิก็เลยต้องแข่งกับเวลา
เพื่อที่จะนำผู้ป่วยไปถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเลย
โดยใช้ถนนผลโยธินขาออก
รวมทั้งมีการเปิดสัญญาณไฟเรน
แล้วก็มีเสียงวี่วอวี่วอนี่นะคะ
เป็นสัญญาณขอทางเพื่อให้รถประชาชนช่วยหลีกทาง
แต่ไม่คิดว่าจะมีรถคันหนึ่งซึ่งขับอยู่เส้นเดียวกัน
คนขับจะโมโหที่ถูกรถฉุกเฉินบีบแตร่ไล่
ตามมาถึงโรงพยาบาลจอดรถขวางหน้ารถ
ที่กำลังนำคนเจ็บขั้นวิกฤตส่งห้องฉุกเฉินด้วย
เจ้าหน้าที่ส่งคนเข้าไปเจรจาค่ะ
คนขับเขาบอกเป็นชายวัยกลางคน
หยิบขวานที่อยู่ในรถออกมาทำร้าย
และคนที่ทำร้ายก็คือคนขับรถเก่งเนี่ยนะคะ
ใช้โทรศัพท์มือถือของตัวเองถ่ายภาพเหตุการณ์ไว้ด้วยอีกทางหนึ่งด้วย
คือต่างฝ่ายต่างถ่ายนะเท่าที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
ทางเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเขาก็ใช้โทรศัพท์ในการถ่ายฝั่งนั้นเหมือนกันนะฮะ
ทางคนขับรถเก๋งที่ลงมาพร้อมขวาน
เขาก็ใช้โทรศัพท์ในการถ่ายไว้เป็นหลักฐานเหมือนกัน
คือต่างคนต่างมีหลักฐานเป็นภาพคลิปในโทรศัพท์มือถือของตัวเอง
เป็นคลิปจากภาพกล้องหน้ารถเนี่ยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้สรุปสุดท้ายก็ได้มีการแยกย้ายกันไป
เพื่อที่จะไปแจ้งความที่โรงพักคลองหลวง
เพื่อให้ตำรวจติดตามตัวชายคนดังกล่าวมาสอบสวน

เดี๋ยวเราจะดูเรื่องนี้นะคะว่าเขาจะว่ายังไงสรุปสุดท้ายแล้ว
แต่ถ้าเราเห็นรถกู้ชีพรถพยาบาลแบบนี้เราก็หลีกทางให้เขา

วินาทีทุกวินาทีมีค่าต่อชีวิตคนนะครับ